ทีนี้มาดูความคืบหน้าเรื่องของแชร์แม่มณีนะคะ

หนึ่งเลยคือมีการออกหมายจับสองคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเครือข่ายแชร์แม่มณี
ในลักษณะที่ว่ามีการยักย้ายถ่ายโอนทรัพย์สิน
ออกหมายจับสองคนจับตัวได้แล้วมีการสอบสวนนะคะ
มีการตรวจค้นห้าจุดค่ะที่เป็นทรัพย์สินเครือข่ายของแม่มณีเพื่อยึดทรัพย์
แล้วก็ต้องมาดูว่าแม่มณีท้องจริงหรือเปล่า

บอกว่าก่อนเข้าเรือนจำขอให้ไปซื้อแบบเครื่องตรวจ

ใช่บอกว่าท้องสองเดือนท้องจริงไม่จริงเดี๋ยวมีคำตอบ
ไปดูเรื่องของการออกหมายจับก่อนนะคะ

นายปิยะสิริสุวรรณกุลอายุยี่สิบสองและนางสาวพรสวรรค์ภูอินอ้อยอายุสิบ
ข้อหาร่วมกันช่อกงประชาชนร่วมกันกู้ยืมที่เป็นการช่อกงประชาชน
และร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ด้วยข้อมูลอันเป็นเท็จทำให้เกิดความเสียหายนะคะ
ที่ออกไหมจับสองคนนี้ก็เพราะว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดของธนาคารแห่งหนึ่งในห้างเซ็นทรัลพลาซ่าอุดรธานีเมื่อ ยี่สิบห้า ตุลาคม
เห็นเลยว่าสองคนนี้ ไปเบิกเงินซึ่งได้รับมอบอำนาจจากนายเมธีแฟนนุ่มของแม่มณี
มีรายงานว่าทั้งคู่เบิกเงินไปห้าครั้งยี่สิบสามล้านบาทเหลือติดบัญชีไว้แค่แปดแสนกว่าบาท
พลตำรวจรีนันทชาติสุพมงคลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีบอกว่า
จับทั้งสองคนได้แล้วค่ะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะทั้งนายปิยะทั้งนางสาวพรสวรรค์
และนำตัวมาสอบปากคำอย่างละเอียดเพิ่มเติมนะคะ และก็ได้มีการตรวจสอบห้าจุดสำคัญค่ะวันนี้
ชุดสืบสวนภูทรจังหวัดอุดรธานีนำหมายสารไปตรวจค้นเลยนะคะ
ห้าจุดที่ไปตรวจค้นในวันนี้นะคะก็มีบ้านพักของแม่มณี
มีบ้านพักในซอยประชาสันติของนายปียะหุ้นส่วนปลาร้าแม่มณี
บ้านพักในซอยประชารักษาของนางสาววิไลวันคนนี้เป็นแอดมินเพจ
บ้านพักในอำเภอวังสามหมอของนางสาวสุพรรณีนิกรกุลเป็นแอดมินเพจและเป็นหุ้นส่วนเป็นคนทำบัญชีให้ด้วย
รวมถึงบ้านพักในซอยปู่สวรรค์ของนางสาวพรสวรรค์ที่ถูกออกหมายจับแล้วก็ควบคุมตัวได้
เขาเป็นหุ้นส่วนการทำปลาร้ากับแม่มณี
จากการตรวจสอบณวันนี้ล่าสุดนะคะมีทรัพย์สินที่ยึดเพิ่มได้ในวันนี้ยี่สิบเจ็ดล้านกว่าบาทค่ะ
มีบัญชีธนาคารสองบัญชีนะคะบัญชีแรกแปดล้านห้าแสนบาทบัญชีที่สอง หกแสนบาทนะคะ
มีรถทั้งรถยนต์ทั้งรถมอเตอร์ไซค์บ้านเดี่ยวสามหลังและทองคำนะคะ
ตำรวจบอกว่ามีเงินสดสิบเอ็ดล้านกว่าบาทนะคะ
คนที่ร่วมทำธุรกิจกับแม่มณีเอาใส่กระเป๋าเดินทางมามอบให้กับตำรวจเองด้วยนะคะ

ใช่ค่ะตอนนี้อยู่ระหว่างการขยายผลเพิ่มเติมนะคะตำรวจบอกเลยว่าใครมีส่วนเกี่ยวข้อง
รีบมาพบพนักงานสอบสวนเถอะโทษหนักอาจจะกลายเป็นเบาค่ะ
ทีนี้มาดูประเด็นว่าแม่มณีท้องหรือไม่ท้อง
เพราะว่ามีรายงานข่าวบอกว่าก่อนที่ตำรวจจะนำตัวแม่มณีไปฝากขังที่เรือนจำกลางจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ให้คนใกล้ชิดไปซื้อชุดเครื่องตรวจคันฉุกเฉินมาให้
และตรวจแล้วท้องสองเดือน
เราไปถามผู้บัญชาการเรือนจำกลางอุดรธานีมาให้นะคะนายพัทรพงศ์หมวกสกุล
ซึ่งท่านบอกว่าตอนนี้ค่ะพอมีการคุมตัวแม่มณีเนี่ยเขาก็มีการตรวจสุขภาพ
ทำประวัติในส่วนของผู้ต้องขังแต่เป็นการตรวจแบบไม่ได้ละเอียด
เรือนจำเดี๋ยวจะคุยกับแพทย์ก่อนนะคะแล้วจะตรวจอย่างละเอียดอีกครั้งถ้าท้องจริง
เรือนจำมีกฎระเบียบในการดูแลเรื่องนี้อยู่แล้วค่ะ
ซึ่งการตรวจสุขภาพเบื้องต้นของแม่มณีตอนที่เข้าไปเรือนจำเนี่ยนะคะเบื้องต้นร่างกายแข็งแรงดี
ไม่มีโรคประจำตัวไม่เครียดไม่กังวลอะไรเลยแต่เจ้าหน้าที่ยังคงเฝ้าระวังอยู่
เจ้าหน้าที่แนะนำการปฏิบัติตัวถ้าปรับตัวได้ก็จะมีการพิจารณาย้ายแดนต่อไปค่ะ
นางสาววัฒนีกับนายเมธีแฟนนุ่มวันนี้ก็ยังไม่มีใครไปยื่นขอประกันตัวนะ